ค่ะคุณผู้ชมค่ะน้ำหอมขวดต่อไปนี้นะที่เก่านำมาฝากตัวนี้เลยค่ะ

คือคนนี้ที่เขาคิดค้นเนี่ยเขาชอบความหอม เขาก็เลยคิดขวดนี้ขึ้นมาให้เราได้ใช้กัน เวลาเราแบบว่าหยดลงบนฝ่ามือแล้วก็ลูบไล้ไปทั่วเรือนผมของเราเนี่ยทำให้ผมหอมตลอดวันจัดทรงง่ายแล้วนี่นะพกสะดวกด้วยคุณผู้ชม ค่ะ อ๋อ

อันนี้ตัวใหม่เลยนะคะเป็นกลิ่นที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะ

เธอจ๋าช่วยคุณพี่หน่อยนะลองให้หน่อยซิว่าขวดนี้เป็นยังไงบ้างจัดการเลยค่ะป้าน้องพิม
แต่วันนี้เนี่ยพิมพ์มามาวางตรงนี้ให้ดูทั้งหมดสองกลิ่นนะคะ
โดยที่กลิ่นที่พิมจะนำมาทดสอบทดลองกันในวันนี้เนี่ยนะคะ คือกลิ่นตุลซีนะคะ
ที่มีกลิ่นหอมด้วยนะคะปรัสจากแอลกอฮอล์นะคะแต่อุดมไปด้วยวิตามินอีนะคะ
ที่จะช่วยบำรุงเส้นผมของเราด้วยนะคะทำให้ผมเราเนี่ยไม่แห้งนะคะ
กลับมามีน้ำหนักเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วด้วยความที่เขามีเนื้อเป็นลักษณะเหมือน oil นะคะ แต่ว่า texture เนี่ยนะคะ
เมื่อลงไปแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นกำมะหยี่เลยทีเดียวนะ
ทำให้ผมของเราเนี่ยนะคะจัดทรงง่ายแล้วก็ไม่พันกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเนื้อของเขาเลยนะคะ จะทดสอบลงที่หลังมือก่อนค่ะ
ต้องบอกว่ากลิ่นหอมที่ระเหยขึ้นมาเตะจมูกพิมเนี่ยนะคะ
หอมล้ำลึกจริงตัวนี้เนี่ยนะคะ
ฟรุตตี้นะคะแต่เป็นกลิ่นหอมที่มีความนุ่มลึกนะคะ
คือมีความน่าค้นหามากที่ไม่สามารถจะเอาดอกไม้อะไรมาเปรียบเทียบให้คุณฟังได้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไหนมีโอกาสจะไปหาตัวนี้มาลองนะ
แนะนำมากๆเลยนะคะแล้วก็จากที่คุณเห็นตรงนี้ค่ะ
เนื้อของเขาเนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะแบบออยนะคะ
ฝุ่นละอองมลภาวะต่างแล้วด้วยความที่เป็นออยค่ะ
แน่นอนนะคะจะเพิ่มประกายความเงางามให้กับเส้นผมของเราด้วยนะคะ
แล้วก็เนื้อของเขาจากที่สัมผัสตรงนี้ค่ะ
มีความเป็นกำมะหยี่จริงๆใน texture นะคะ
ไม่ได้ให้ความรู้สึกมันแบบมันเยอะเหมือนน้ำมันทั่วไปนะคะ
แต่เป็นอะไรที่แบบต้องใช้คำว่าละมุนนะคะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบนะคะลงบนเส้นผมกันบ้างดีกว่านะคะ

เพราะถือว่าเยอะพอสมควรที่พิมพ์ปั๊มออกมาหนึ่งปั๊มนะคะ
เราใช้วิธีหมุนวนนะคะ ด้วยฝ่ามือของเราก่อนนะคะ เพื่อให้ตัว oil เนี่ยกระจายตัวนะคะ
แล้วเวลาลงที่เส้นผมนะคะด้วยความที่เขาเป็นเนื้อออยแบบนี้นะคะ
ควรจะใช้วิธีการสางนะคะ ใช้วิธีการสางแล้วก็แทรกนิ้วของเราเข้าไปนะคะ ระหว่างเส้นผม
แล้วก็สางจากด้านนอกกลับเข้ามา ช่วยจัดทรงกลับไปด้วยนะคะ
ก็จะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยหอมจากข้างในนะคะข้างในสู่ข้างนอกเลยทีเดียว
แล้วก็เป็นการเคลือบปกป้องเส้นผมทุกๆเส้นไปในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้หอมมากเลย โอ้ยต้องบอกว่ากลิ่นนี้ถูกใจพิมพ์มากๆค่ะ นะคะ
หลังจากที่ลงไปแล้วเนี่ยเรามาทดสอบนะคะมาเทสด้วยการสะบัดผมกันนะคะ
ว่าหลังจากที่ลงไปแล้วเนี่ยจะยังให้กลิ่นมากน้อยแค่ไหนนะคะ
คือกลิ่นที่เราได้สัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยนะคะ
กลิ่นที่พิมได้รับตอนนี้นะคะคือจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนเท่านั้นนะคะ
แต่ยังรู้สึกได้ทุกๆครั้งที่จับแล้วก็ลูบไปบนเส้นผมนะคะ
เส้นผมเนี่ยนุ่มมากนะคะแล้วก็ให้ความรู้สึกว่าเส้นผม
จากที่ผ่านการใดมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ย
กลับมารู้สึกแข็งแรงแล้วก็นุ่มลื่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อุ้ยดูสิขนาดป้าน้องพิมก็สะบัดผมจากตรงนู้นนะ
กลิ่นหอมมาถึงตรงนี้เลยหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยนะเนี่ยตัวนี้
แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะคุณแม่ สี่ร้อยแปดสิบเท่านั้นเองคุณผู้ชมคะ

บอกให้นางปรุงให้เลย เป็นกลิ่นของเรา พระ คุณแพะ คุณพระโอ้ยตายดีจังเลยอะอย่าง

ให้เลยดีกว่านะคะสำหรับน้ำหอมผม ทู อิน วัน ทั้งที่ทำให้ผมเราหอมมีเสน่ห์แล้วก็ยังบำรุงผมให้เราด้วย

สาม ฮะเฮ้ย
เพราะอะไรคุณแม่ คุณแม่ถูกสเปคใจมากสำหรับขวดนี้

ใช่เหม็นปุ๊บคุณแม่ฉีดได้เลยไง

แล้วที่ชอบมากคือเก็บได้ถึงสามปี
เผื่อว่าบางทีน้ำหอมผมเนี่ยเราไม่ได้มีโอกาสจะฉีดบ่อยไงคุณลูกค่ะ
ไม่ใช่ฉีดใส่ผมไปทุกวันอย่างนี้ก็เก็บไว้สามปีอะ

ถือว่าเป็นน้ำหอมผมมรดกคือคุณแม่จากไปแล้วลูกยังเอามาฉีดผมได้
ก็ดีเนาะเป็นกลิ่นของแบบอุ้ยทำให้เราลึกถึงคุณแม่ได้เสมอ โอ้เนาะอุ้ยแม่
มาดิกลิ่นกลิ่น แม่
แต่สำหรับอีกหนึ่งตัวแบรนด์คนไทยนะคะริยา

หนึ่งสองสาม ใจตรงกัน

ชอบเพราะว่าเป็นแบรนด์คนไทยอยากสนับสนุนของไทยด้วย
แล้วก็เขาก็มีกลิ่นแบบเฉพาะของเราได้ด้วย
สมมุติว่าเราอยากมีกลิ่นแบบชะมดอย่างนี้
ลูกจะมีกลิ่นศีรษะเป็นกลิ่นชะมดเหรอคะ
ไม่สมมุติว่าเราอยากได้กลิ่นอะไรอย่างนี้
แล้วบอกเขาว่าอ๋ออยากให้เป็นแบบของเราเอง

จริงต้องบอกว่าตัวนี้เป็นน้ำหอมที่เพิ่มจินตนาการเข้าไป
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะก็จะมีเขาเรียกลักษณะเฉพาะ
เราสามารถสร้างกลิ่นที่มีเสน่ห์รุ่มลึกเฉพาะตัวของเราได้

แต่ว่าคุณแม่บอกเลยว่าอันนี้นะถ้าจะดีที่สุดคือ
อย่างที่บอกว่าเขาสามารถบำรุงผมได้นะ
สระผมเสร็จใหม่นะใส่น้ำมันเนี่ยนะ

ตัวนี้ก็จะช่วยได้ดีมากเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าเอาใจทั้งสาวผมแห้งและสาวผมมันกันเลยทีเดียว
ที่สองแม่บ้านของเรายกขบวนชูป้ายจัดไป

ทั้งหอมทั้งบำรุงผมดีขนาดนี้

วันนี้ผลิตภัณฑ์ทั้งสองแบรนด์นี้
ที่อยู่ด้านหน้าคุณผู้ชมมีมาแจกด้วย

ไปงานต่อได้เลยค่ะ

โอ้โหตายเด็กรุ่นใหม่ที่ขัดแข้งขัดขามากเลยนะคะ

แล้วแบบหน้าเข้มดูดี

หนังสือนี่แบบว่าน้ำลายยืดเลยเราอะ

จะอยู่ต่อเพราะว่าอยากเจอมานานมากแล้วนะคะ
คุณแม่เนี่ยนะคะได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้
ศึกษาเขาโดยฝ่ายเดียวมาโดยตลอดค่ะ

ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะเขามีลูกศิษย์ลูกหาเพียบเลย

แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเอง

ติดตามได้ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ